ใครที่เขาไม่อยากจับได้ใบแดง

พอบนเสร็จแล้วถ้าไม่ได้ใบแดงตามที่สมหวังเนี่ยนะคะ

แต่ละคนมีวิธีการบนที่แตกต่างกันไป

แก้อะไรบ้างเอาเดี๋ยวไปดูภาพ แก้หมดเลยฮะ

เขาเปลือยกายวิ่ง
ต้องเบลอไว้นะเพราะเปลือยจริง

ต้องมีการเคาะปี๊บเปิดเพลงเล้าใจ

ต้องทำให้เป็นแบบสนุกสนานด้วยนะตามแบบฉบับงิ้วแก้ผ้า สองพัน
คำว่า สองพันสิบแปด ก็คือเปิดเพลงปัจจุบันนี่แหละ

งิ้วแก้ผ้าถือเป็นพิธีกรรมที่สืบต่อกันมาแบบยาวนานนะคะ
หากบนบานไว้แล้วสมหวังต้องมาแก้บน
ด้วยการวิ่งแก้ผ้าเพื่อถวายหลวงพ่อขาว
ที่วัดหลวงพ่อขาวอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
นายนพนัทอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางมาแก้บน
บอกว่ามาบนบานกับหลวงพ่อขาวไว้
หากจับได้ใบดำก็คือการรอดจากการเกณฑ์ทหาร
จะมาแสดงงิ้วแก้ผ้าคือการวิ่งแก้ผ้า
พร้อมเต้นไปด้วยทั้งหมดสิบเก้ารอบ
พอสมหวังก็เลยเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนฝูงอีกหลายคน
ที่ได้ร่วมกันบนบานสารกล่าวเอาไว้นะคะ
ซึ่งเพื่อนฝูงที่เดินทางก็นี่แหละค่ะนอกจากมารำร่วมกัน
เพราะบนร่วมกันแล้วบางคนก็มาให้กำลังใจ
คนให้กำลังใจให้กำลังใจไม่พอนะคะ

โพสต์ในสังคมออนไลน์กันอย่างสนุกสนานค่ะ
แต่ว่ามีแอปเบลอไหมนะ
ในมือถือเนอะเวลาถ่ายเพื่อนแก้ผ้าไง

ต้องเบอร์นี่เขาปิดไฟมืดอยู่เนี่ยนะฮะ